เฉพาะการบรรทุกสิ่งของไว้ท้ายรถ
ระวังของมันจะปลิวของมันจะร่วง

คุณผู้ชมต้อง จ้องมองให้ดีว่าของที่ปลิวมามันคืออะไรกันแน่นะครับ
โอ้โหมันคืออะไรแต่ชิ้นใหญ่จริง
มันร่วงลงมาแบบนี้แล้วดูรถตู้เลนขวาเนี่ย
เหยียบทับมันจนรถตู้เนี่ยโอ้โหเกือบจะคว่ำ

รถคันหลังก็เบรกแทบไม่ทันคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราได้สัมภาษณ์กับเจ้าของคลิป

เกิดขึ้นห้าโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
บนทางด่วนพระรามสองนะครับเขา
ขับรถอยู่ก็เห็นรถพ่วงที่มีลูกพ่วงสองคันขับมา
ก่อนจะมีวัตถุขนาดใหญ่กระเด็นตกลงมาจากลูกพ่วงคันแรก
ตกลงกลางถนนเลยและอย่างที่เห็นรถตู้เขาเบรกไม่ทัน
เขาทับไปจนรถตู้เกือบจะเสียหลัก
รถลอยแล้วนะคุณโชคดีไม่พลิกคว่ำ
เพราะดีที่คนขับรถตู้เขามีสติประคองรถเอาไว้ได้นะครับ
ทีนี้ฮะทางด้านคุณสุรกิจคนที่เป็นเจ้าของคลิป

แล้วก็รถพ่วงที่ทำของหล่นก็ขับเหมือนจะหนีไปเลยนะ
ตัวเขาเองก็ขับตามไปบกมือส่งสัญญาให้คนขับเลยให้รู้เลย
ว่ารถพ่วงของเขาทำอะไรตกอยู่ไปรับผิดชอบด้วย

แล้วเขายืนยันเนี่ยเดี๋ยวจะเอาคลิปวงจรปิดคลิปกล้องหน้ารถเนี่ย
ไปเป็นหลักฐานให้เจ้าหน้าที่นะฮะ
เจ้าของคลิปบอกว่ารถตู้คันที่เกิดเหตุ
โอ้โหเหมือนรถรับส่งนักเรียนเลยด้วยซ้ำ
ไม่แน่ใจนะในรถเป็นนักเรียนหรือเป็นผู้โดยสาร
ถ้ามีคนบาดเจ็บมีคนล้มตายจะเป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเลยนะ
ดังนั้นอยากให้รถต่างที่บรรทุกเนี่ย
ต้องนี่ทั้งผูกทั้งรั้งทั้งดึงทั้งปิดให้มิดชิดนะฮะ
อย่าให้มันร่วงหล่นลงมาแบบนี้ก้อนเบอร์เริ่มเลย
ตัวคุณสุรกิจก็บอกไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่นะฮะ